มีอีกหนึ่งเรื่องนะคะอยากจะขอความช่วยเหลือ
ใครที่สามารถช่วยอะไรหรือว่าหยิบจับตรงไหนได้เนี่ย

น้องฟาเนี่ยเป็นนักกีฬายกน้ำหนักหญิงนะคะ
น้องเนี่ยเป็นเยาวชนทีมชาติเลยนะคะ
แข่งมาก็ชนะมาหลายรายการเหมือนกัน

ล่าสุด ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมค่ะ
น้องเนี่ยฝึกซ้อมยกน้ำหนักอยู่

ซุดลงไปแล้วเหล็กเนี่ยหล่นทับเข้าไปที่กลางหลัง
ตอนนี้น้องนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลทุ่งสงศ

อาการน้องเนี่ยถือว่าสาหัสพอสมควรเลยค่ะ
ทีนี้คุณพ่อคุณแม่และครอบครัวเลยอยากจะขอความช่วยเหลือค่ะ
เพราะว่าอยากที่จะต้องการส่งตัวน้องมารักษาที่โรงพยาบาลพระมงกุฎ

แต่มันมีปัญหาเรื่องของการขนย้ายค่ะ

มีโอกาสเสี่ยงสูงมากที่อาจจะทำให้กระดูกสันหลังน้องเคลื่อน
ค่ะ ต้องเป็นทางอากาศเท่านั้นซึ่งค่าใช้จ่ายมันสูงมาก
น้องฟาหรือว่านางสาวนัทธิดาสุชาติพงศ์นะคะ
เป็นเด็กนักเรียนชั้นมสี่อายุสิบห้าปีเองค่ะ
อยู่โรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราช
น้องเนี่ยบาดเจ็บจากการฝึกซ้อมยกน้ำหนักที่อาคารศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาแล้ว
น้องฟาเล่าให้ฟังว่าตอนที่น้องซ้อมเนี่ย
กำลังยกลูกเหล็กอยู่แล้วอยู่เข่ามันซุดลงค่ะ
เพื่อนที่ซ้อมอยู่ด้วยกันเลยช่วยผลักร่างน้องให้พ้นจากลูกเหล็ก
ไม่อย่างนั้นเหล็กมันจะทับคอน้องแต่แทนที่มันจะทับคอมันก็เลยไปทับที่กลางหลังน้องแทน
ให้น้องฟานเล่าเหตุการณ์ตอนนั้นให้ฟังหน่อยค่ะ
หนูจะเข้าเหล็กแบก ร้อยหกสิบห้ากิโลกรัมค่ะ
แล้วหนูกำลังจะแบกแล้วเพื่อนเซฟออกมาแล้วอยู่ดีเขามันก็ซุดลงไปค่ะ
แล้วเพื่อนก็เลยแบบผลักหนูอย่าให้มันโดนคอค่ะ
แล้วทีนี้เพื่อนมันรับไว้ไม่ทันเหล็กมันก็เลยตกใส่หลังแล้วก็เข่ามันซุดแล้วก็เข่าข้างล่างมันชาค่ะ
แล้วหนูก็นอนลงไปแล้วหลังข้างหลังก็สั่นไปเลย
มันจะมีแบบมันเริ่มดีขึ้นขึ้นเรื่อยเพราะว่า สู้อยู่นะ

แต่ว่าขามันไม่ไม่ค่อยรู้สึก
มันเหมือนขยับไม่ค่อยได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
คือมันเส้นประสาทด้วยบริเวณกลางหลังนะคะ
แกนกลางหลังมันคือศูนย์รวมการสั่งการเส้นประสาททั้งหมด
ทีนี้พ่อและแม่ของน้องฟ้านะคะนายนุกุลและนางสุภาพรสุชาติพงศ์เนี่ย
บอกว่าหมอบอกพ่อแม่เลยว่าให้ทำใจนะ
น้องฟ้าแทบจะไม่มีโอกาสกลับมาเดินได้เหมือนปกติเลย
บอกเลยว่าให้เตรียมทำรั้วทำราวสำหรับให้น้องฟาเกาะทำกายภาพที่บ้านเอาไว้เลย ค่ะ

ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าที่กรุงเทพเนี่ย
มีคุณหมอผู้เชี่ยวชาญในด้านนี้โดยเฉพาะ คุณพ่อคุณแม่ก็อยากที่จะส่งตัวน้องฟาร์มมารักษาที่นี่แหละ ค่ะ
อย่างน้อยแม้โอกาสมันจะมีแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์
คุณพ่อคุณแม่ก็อยากที่จะทำ ขอให้มีเถอะ
นิดเดียวจะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็ต้องก็ต้องพยายามอะค่ะ
ใช่ค่ะซึ่งคุณพ่อคุณแม่ก็เลยส่งแผ่นฟิล์มเอ็กซาเรย์ของน้องฟา
แล้วก็ประวัติการรักษาไปให้ทีมแพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎวินิจฉัยแล้ว
ซึ่งทางทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่า
เคสน้องฟาค่อนข้างรุนแรงแล้วก็หนักมากเหมือนกันนะ
ทีนี้ ข้อสำคัญเลยคือประเด็นเรื่องการส่งตัวน้องฟาว
มาที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านี่แหละ
ถ้ามาถึงรับดูแลให้ได้อยู่แล้ว
แต่การเคลื่อนย้ายเนี่ยมันมีความเสี่ยงอยู่ในขั้นสูงสุดเลย
เพราะถ้าเกิดเคลื่อนย้ายผิดพลาดมีการกระทบกระเทือนแม้เพียงแค่เล็กน้อยเนี่ย
โอกาสในการรักษาน้องฟ้าให้กลับมาเป็นปกติอาจจะเหลือศูนย์เลยก็ได้
ทีนี้โรงพยาบาลรถพยาบาลทุ่งสงศ์เนี่ย
ก็ไม่เคยขนย้ายผู้ป่วยออกนอกเขตจังหวัด
แล้วคุณคิดดูนครศรีธรรมราชขึ้นมากรุงเทพกี่ชั่วโมงมันไกลมากค่ะ
ทางทีมแพทย์เลยบอกว่าถ้าจะไปรักษาที่อื่นหนึ่งเลย
ทางรถไม่มีบริการในการที่จะไปส่งด้วยพ่อแม่ต้องพาไปเอง
แล้วก็ต้องบล็อกหลังน้องฟาด้วยถ้าจะเคลื่อนย้าย
แต่อย่างที่บอกว่าถ้าไปโดยทางรถเนี่ยมันเสี่ยงต่อการเกิดกระดูกเคลื่อน

เพราะฉะนั้นช่องทางการเคลื่อนย้ายที่ทั้งปลอดภัยที่สุดรวดเร็วที่สุด
แล้วก็น่าจะมีความเสี่ยงน้อยที่สุดคือการใช้เครื่องบินขนย้ายผู้ป่วยทางอากาศค่ะ
ปลอดภัยที่สุดก็จริงแต่ค่าใช้จ่ายก็สูงที่สุดเหมือนกัน
เขาบอกว่าน่าจะถึงแสนถึงล้านบาทเลย
พ่อแม่เองก็บอกว่าไม่มีเงินอะค่ะ
มันไม่มีเงินมากขนาดนั้นแต่ก็ไม่อยากทิ้งโอกาสที่จะรักษาลูกสาวอะค่ะ
เลยอยากจะขอผู้ใจบุญเจ้าของบริษัทผู้ประกอบการอากาศยาน
เลื่อนย้ายผู้ป่วยหรือใครก็ได้ช่วยให้ความอนุเคราะห์เคลื่อนย้ายน้องฟา
จากโรงพยาบาลทุ่งสงศ์ไปโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าให้หน่อยได้ไหม
ถือซะว่าช่วยอนาคตของชาติ เพราะว่าถ้าดูประวัติของน้องฟานะคะ
น้องซาเนี่ยเป็นนักกีฬาที่ขยันฝึกซ้อม น้องเป็นตัวแทนภาคใต้ด้วย มีวินัย
น้องไปแข่งขันกีฬายกน้ำหนักเยาวชนมาตลอดเลยค่ะถ้าไล่ตั้งแต่ตอนม หนึ่ง
น้องเป็นตัวแทนไปแข่งขันนักกีฬายกน้ำหนักเยาวชนหญิงชิงถ้วยพระราชทานในหลวงรัชกาลที่เก้า
น้องชนะเลิศนะคะ ตุลาคมปีที่แล้วค่ะตอนเรียนมสาม
น้องก็ไปชนะเลิศการแข่งขันชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวที่จังหวัดราชบุรีด้วย
และล่าสุดค่ะที่มีการแข่งขันเยาวชนกีฬาเยาวชนแห่งชาติที่บุรีรำ
น้องก็ไปแข่งมาเหมือนกัน และอาการบาดเจ็บนี้ค่ะ น้องเนี่ยกลับมาซ้อมหลังจากที่แข่งขันที่บุรีรัมย์เสร็จแล้วด้วยค่ะ เพื่อเตรียมที่จะซ้อมแข่งขัน
ถ้วยพระราชทานในหลวงรัชกาลที่สิบที่จังหวัดขอนแก่นวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนที่จะถึงนี้
เป็นกำลังใจให้ทางครอบครัวแล้วขอให้มีคนใจบุญที่สามารถช่วยน้องได้และให้อาการดีขึ้นค่ะ
น้องเป็นเป็นตัวแทนของชาตินะเป็นอนาคตของชาติด้วยช่วยเหลือกันได้ก็
ใครที่สามารถที่จะช่วยเหลือตรงไหนได้เนี่ยก็อยากจะให้ช่วยเหลือกันหน่อยนะคะ